ส่วนเหตุการณ์นี้เราต้องตามความคืบหน้าต่อค่ะ

กรณีนายทหารยศร้อยโท
ที่อยู่ในค่ายทหารที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ตกเป็นผู้ต้องหานะคะว่าล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีครับคือเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
นายทหารยศร้อยโทคนนี้ไปรับเขาที่โรงเรียน
แล้วครูที่โรงเรียนก็เลยบอกแม่เด็ก

เด็กก็เลยเฉลยว่านายทหารยศร้อยโทคนนี้ข่มขืนเธอ
แล้วก็ข่มขืนแบบโรคจิตแบบซาดิตอะ
คือเหมือนเอาสายเคเบิ้ลมัดมือมัดเท้าเอาผ้าอุดปาก

มขู่เด็กว่าอย่าไปบอกใครถ้าบอกใครจะเอาคลิปนี้ไปประจาน
แม่เด็กบอกว่าก็เพิ่งรู้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าถูกข่มขืนตั้งแต่เดือนมีนาคม
หมายความว่าครึ่งปีนะคะหกเดือนที่ถูกข่มขืนแบบนี้นะคะ
ตัวผู้ปกครองของเด็กก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพนาทวี
ทีนี้ค่ะเรื่องของคดีความในส่วนของคดีอาญา
ตำรวจบอกว่าก็ต้องรอหลักฐานการตรวจร่างกายของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหาย
ก็จะมีการดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์ข้อหาข่มขืนเด็กเนี่ยนะคะ
แต่ว่าปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของทางวินัยทางฝ่ายทหารนะคะ
เพราะว่าครอบครัวของเด็กก็อยู่ในบ้านพักค่ายทหารเดียวกัน
กับนายทหารที่ตกเป็นผู้ต้องหาคือพ่อของเด็กเนี่ยเป็นทหารยศจ่าสิบเอก
แต่แม่กับพ่อนี่เป็นพ่อแม่บุญธรรมนะคะ แล้วก็มีปัญหาอยู่ในค่ายทหารด้วย ครับ
คือแม่เด็กบอกว่าหลังจากไปแจ้งความกับตำรวจสพนาทวี
ทหารยศร้อยโทที่ถูกกล่าวหาแล้วตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไปขู่ถึงบ้าน
ขู่ว่าโอ๊ยเขาใหญ่นะเอาเรื่องอะไรเขาไม่ได้หรอกแล้วเอาปืนไปยิง
ตอนที่พ่อเด็กนั่งดื่มกันอยู่กับเพื่อนที่หน้าบ้านพักของในค่ายทหาร
เอาปืนยิงเลยพ่อเด็กก็เลยเอาปืนยิงสวนไปแต่ยิงลงพื้น
ทีนี้ปัญหาก็เกิดทำให้ผู้บังคับบัญชาบอกว่างั้นให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ครอบครัวของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายทั้งทหารยศร้อยโทที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ย้ายออกไปจากบ้านพักในค่ายทหารเลยทั้งคู่เลยให้ไปทั้งคู่เลย ออกทั้งคู่เลยทีเนี้ย ออกทั้งคู่เลย
ทางตำรวจเขาเลยบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องเรื่องทางคดีความที่ตำรวจดำเนินการ
กับเรื่องทางวินัยที่ทหารเขาก็ต้องดำเนินการ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะคะกำลังดำเนินการเรื่องพักราชการกับทหารยศร้อยโทที่ตกเป็นผู้ต้องหา
อันนี้ในส่วนของการทะเลาะวิวาทระหว่างนายทหารยศร้อยโทที่ตกเป็นผู้ต้องหากับพ่อของเด็กอยู่ระหว่างการสอบสวน
เรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายก็คือผู้บังคับบัญชายืนยันมาแบบนี้ค่ะ
อยู่นะครับเพื่อที่จะดำเนินการสั่งพักราชการต่อไป
ซึ่งในขณะนี้เรากำลังดำเนินการสั่งพักราชการอยู่ครับ
ตอนนี้สั่งสั่งพักราชการทั้งสองท่านหรือว่าท่านเดียวก่อนครับ
ในขั้นต้นในขั้นต้นในส่วนของผู้ ถูก กล่าวโทษในเรื่องของ คดีข่มขืน นะครับ
ก่อนนะครับส่วนเรื่องการทะเลาะวิวาส
เรื่องของการ ก่อเหตุในค่ายนะครับ ที่นาสวีนั้นอาจจะดำเนินการต่อมา
เรื่องของการพักราชการร้อยโทที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนอนาจารย์เด็กนะครับ
ทางพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่า
คดีนี้ท่านก็ติดตามคดีอยู่นะครับซึ่งยังต้องรอผลการสอบสวนทางคดีอาญา
ถ้ามีผลออกมาอย่างไรก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียมาก ค่ะ
และยืนยันว่าจะไม่มีเลี้ยงหรือปกป้องใครอย่างแน่นอนทุกอย่างต้องว่ากันตามกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่เข้าข้างใครและจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานในฐานะแม่ทัพภาคที่สี่
ถ้าพบผิดจริงก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ตอนนี้ได้ตั้งเรื่องพักราชการร้อยโทคนนี้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังต้องรอคำสั่งลงมาจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะฮะจะต้องรอคำสั่งจากทางกลาโหมก่อนนะครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการสืบสวนสอบสวนทางคดีก็ให้ตำรวจดำเนินการไป
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหมดแล้วนะฮะ
แยกเป็นสองเรื่องก็คือหนึ่งคดีพรากผู้เยาว์คดีพรากผู้เยาว์นี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของตำรวจสภ.นาทวี
ซึ่งยืนยันว่าหน่วยงานต้นสังกัดจะให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจแต่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
อีกคดีหนึ่งคือคดีทะเลาะวิวาทใช้อาวุธปืนข่มขู่กันคดีนี้เกิดขึ้นในหน่วยทหารซึ่งหน่วยต้นสังกัดได้สอบสวนและมีบทลงโทษเบื้องต้นไปแล้ว
ก็คือให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายออกจากบ้านพักของราชการในหน่วยทหารไประหว่างรอผลการสอบสวน
ส่วนการดำเนินการด้านวินัยก็จะให้การดำเนินการในคดีทางอาญาทางยุติธรรมเนี่ยดำเนินการไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวินัยก็จะมาว่ากัน
ค่ะทางทหารบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องควบคู่กันไปทางภาคส่วนของทหารก็คือจะมี
แต่ว่าล่าสุดวันนี้นะคะ นายทหารยศร้อยโทที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
เขาให้สัมภาษณ์นะ นักข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยแล้วเขาก็เริ่มให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้างแล้วนะคะ
เขายืนยันว่าผมไม่ได้ข่มขืนเด็ก มีพยานยืนยันได้ให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตอนนี้มีทนายความช่วยเหลือเรื่องคดีความอยู่ ผมไม่สามารถให้ข่าวอะไรได้
กลัวว่าจะมีผลต่อรูปคดี ตอนนี้ชีวิตผมกลายเป็นจำเลยของสังคม
คนมากล่าวหาว่าผมเป็นคนโรคจิตทำร้ายเด็กผู้หญิง
ใช้สายเคเบิ้ลรัดมือผ้าปิดปากซึ่งผมรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
ผมเครียดมากอยากฆ่าตัวตาย ผมมีภรรยา มีลูกกำลังน่ารัก
ผมจะทำทำไม ตอนนี้ผมแยกกับภรรยาออกมาอยู่ตัวคนเดียว
ทีวีก็เอารูปภรรยาผมไปออกสื่อทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
สังคมประนามลูกผมไม่กล้าไปโรงเรียน
การที่เป็นข่าวออกสื่อที่ฝ่ายแม่ของเด็กหญิงออกมาให้ข่าวเนี่ย
เพราะว่าจงใจบิดเบือนให้ข่าวเท็จนายทหารยศร้อยโทคนนี้นะคะบอกว่า
สาเหตุที่แม่ของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายออกมาให้ข่าวก็เพราะว่า
สามีของแม่เด็กอะค่ะกระทำความผิดวินัยร้ายแรงไปก่อเหตุเมาเหล้ายิงปืนในค่ายทหาร
และพยายามฆ่ารวมถึงผัวพันเรื่องของอาวุธปืน
ก็เลยออกมาให้ข่าวที่บิดเบือนข้อเท็จจริงเขาอ้างแบบนี้
อาจจะมาให้ข่าวทำให้ร้อยโทเสียหายเรื่องไปอนาจารย์ลูกสาวตัวเองอะไรอย่างนี้
ก็เป็นคนที่ทางครอบครัวของผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมไปขอความช่วยเหลือนะคะ
สอสอคนนี้ก็เลยบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากแม่ของเด็กผู้เสียหายแล้ว
ก็เลยมาหาวิธีช่วยทั้งทางด้านคดีทั้งช่วยเหลือตัวเด็กด้วยนะคะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจหนักมาก
ต้องย้ายโรงเรียนนะคะต้องไปอยู่กับคุณยายอะค่ะ
ก็เลยประสานไปยังแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนา
เรื่องนี้สำคัญมากเรื่องของสภาพจิตใจเด็กนะคะ
ที่หนึ่งคดีที่สองก็ขอให้เป็นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือภาวะจิตใจของเด็กนะครับ
ก็เลยได้ประสานกับทางคุณหมอเพชรดาวโตมินา
สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนะครับให้ติดต่อเพื่อให้เด็กนะครับได้ถึงมือคุณหมอ
เพื่อจะได้บรรเทาในเรื่องของภาวะจิตใจนะครับ
นี่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับหนึ่งมากกว่าคดี
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งในแพทย์สุวัสดิ์วิริยพงศุกิจผู้มนุยการโรงพยาบาลนาทวี
ก็เลยบอกว่าตอนนี้กำลังตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะผลตรวจจะส่งกลับมาภายในสัปดาห์นี้
กรณีนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายคือวันนี้ทหารยศร้อยโทก็ยืนยันหนักแน่นว่า
ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายนะคะซึ่งข้อมูลจากพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ก็บอกว่าคือปัญหามันมีความขัดแย้งมานานจากเรื่องที่ผู้บังคับบัญชา
ซึ่งก็คือนายทหารยศร้อยโทคนนี้ก็ไม่เคยเรียกไปสอบเรื่องราวข้อที่จริงอะไร
พ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็กลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าไปยิงนายทหารยศร้อยโทด้วยซ้ำ
ทั้งทั้งที่พ่อเด็กยืนยันว่ายิงลงพื้นระงับเหตุเพราะว่านายทหารคนนี้มายิงใส่ก่อนมาหาเรื่องก่อน
เนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลจากสองฝั่งนะตอนนี้นะคะ
แต่คดีมันก็ชัดเจนแหละฮะว่ามันคนละเรื่องกันแน่นอน

อะไรสืบสวนสอบสวนหลักฐานปรากฏตรงไหนก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ